วันนี้นะฮะหลายคนก็ได้แต่ส่งกำลังใจ

แล้วก็ปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยนะฮะ

คือก่อนหน้านี้เข้าไปกับรัฐมนตรีท็อป

แล้วแต่ช่องไหนช่องไหนเขาจะจัดใช่ไหม ค่ะ

ก็คือเขาจะต้องไปสัมภาษณ์คาดิเดต

ดำน้ำปุ๊บอีกวันหนึ่งก็กลับมาเตรียมตัวดีเบต

จนจนเรียกได้ว่า

เขาบอกผู้สมัครตอนนั้นยังตกใจเลย

หลายคนถามว่าใครเป็นคนออกค่าใช้จ่าย

เขาบอกมาพูดหมดเลยว่าช่องเจ็ดดูแลเขา
เหมือนญาติพี่น้องช่องเจ็ด

คลิปบีบหัวใจเป็นภาพของน้องวาเลนติน่า

กลับหายมาเป็นปกติในเร็ววัน

ลูกสาวเนี่ยเขาคอยจับมือพ่อเขา
เขาคอยจับมือพ่อเขา นะฮะ

พี่ก็คิดถึงเมื่อไหร่จะตอบแชทพี่สักทีนึง

อืม ก็ส่งกำลังใจให้

เก้า เก้าพฤษภาวันนั้นน่ะ
เขาฟื้นหรือยังไม่รู้แองจี้เขาบอกดีขึ้นใช่ไหม

ถ้าอย่างนั้นคงมีข่าวออกมาแบบเยอะแบบหมายว่า
เหมือนคนรอก็อาจจะแถลงแบบว่า
อยู่ใกล้โรงพยาบาลมากเขาบอกถึง

ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นยังหาคำตอบไม่ได้